คุณผู้ชมคะพาไปดูความวุ่นวายเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงนะคะนุ่งขาวห่มขาวคล้ายกับแม่ชี
แต่พฤติกรรมคือไปหยุมหัวคนไข้
คือเหมือนกับว่าจะไปขอเขาแซงคิวเขาไม่ให้แซงคิวกลายเป็นไปทะเลาะกับเขาเฉยเลยอะค่ะ
นี่ค่ะพยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
หรือคนที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยมาช่วยห้ามนะคะ
ก็แต่งกายคล้ายกับแม่ชีเนอะก็ใส่ชุดขาวนะพี่อุ๋ย

ชีไงบอกชีชีขอแซงคิวนี่
มาขอแซงคิว ที่ขอแซงคิวแม่ลูกคู่หนึ่งโดนปฏิเสธไปด่าเขาไปตบเขา
รอบแรกตบลูกสาวเขารอบสองตบแม่เขา
นี่ค่ะก็ช่วยกันจับแยกออกไปนะคะ
พาผู้หญิงที่นุ่งขาวห่มขาวไปสงบสติอารมณ์บอกให้ใจเย็น

สุดท้ายผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีเจ้าหน้าที่
ต้องไปไล่จับตัวกันอีกอะค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านเห็นคลิปนี้แล้วส่งข้อความมาคุยกัน
บอกว่าช่วยไปดูชีหน่อยเถอะ

ุดหงิดที่ไม่ได้แซงคิวหรือมีอาการป่วยอย่างอื่นหรือเปล่า
สุขภาพจิตป่วยหรือเปล่า
นี่ค่ะมันเลยวุ่นวายแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อืม ใช่ค่ะ

ถ้าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีอะไรให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีนะคะ